เรื่องแรกกันหน่อยไปที่เรื่องของไก่

แต่เอาจริงมันมีตัวที่แพงกว่านี้อีกนะเคยนำเสนอกันไปแล้ว
ตัวหนึ่งเนี่ยเกือบเท่าไหร่นะยี่สิบกว่าล้าน
แต่เจ้าไก่ตัวนี้นะครับราคาสูงถึงหนึ่งล้านบาทครับ
เป็นไก่ชนที่มีชื่อว่าเจ้าพม่ามาวิ่ง
อายุ สิบหก เดือนครับน้ำหนักรวม สอง กิโลกรัม หก ขีดของเฮียอันหรือว่านาย
ชานรงชื่นจิตอายุ สามสิบหก ปีเจ้าของซุ้มไก่อันสารพี
ที่อยู่ในตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนายเสกสรรนันตา
อายุสามสิบปีเจ้าของซุ้มไก่ชนสิริกัญญาฟาร์ม
คือเป็นฟาร์มจากอีกที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ในอำเภอเดียวกัน
เขาหอบหิ้วเงินครับ เงินสดเลยนะครับจำนวนหนึ่งล้านบาท
ปึกใหญ่ปึกเบอร์เริ่มเทิมนี่แหละเอาไปซื้อเจ้าไก่ตัวนี้
เห็นไหมตามภาพนี่แหละเนี่ยเจ้าคนที่เขาใส่หมวกคนนี้แหละครับ
นะคะเจ้าของค่ะหอบฮิ้วเงินไปซื้อนี่แหละโอ้โห
ได้เป็นเจ้าของแล้ว ถูกต้องครับแล้วก็มีเหล่าบรรดาเซียนไก่ชนจำนวนมาก
มายืนเป็นสักขีพยานให้นี่ว่ามีการซื้อขายกันจริงนะนี่
ส่วนเจ้าไก่ชนตัวนี้ครับโอ้โหดูแล้วเป็นไงรู้งานจริง
ดูชูคอยืนเต๊ะท่า ไม่ต้องจงไม่ต้องจับมันเลยนะ นี่โพสต์ท่า
ค่ะ นี่ยืนแอคอาร์ต นี่ยืนแอคอาร์ตนี่ โอ้ยคุณเหมือนอะ
เหมือนกับพวกนักฟุตบงนักฟุตบอลเวลาเขาซื้อขายตัวกันก็ยืนชูเสื้อ
โชว์ยืนโชว์ตัวประมาณนั้น เอาล่ะไปดูเรื่องราวของเจ้าไก่ตัวนี้กันต่อนะครับ
นายชานรงค์เจ้าของไก่เขาเปิดเผยว่าในซุ้มไก่เนี่ยนะครับเขามีไก่ชนที่พร้อมลงสนามจำนวนห้าสิบตัวเลยนะ
ไก่ชนตัวนี้ขายเนี่ยซื้อมาในราคา แปดหมื่น บาท แต่ต่อมาเนี่ยลงไปแข่ง สาม ครั้ง
ปรากฏว่าชนะรวดทั้งสามครั้งครับเป็นไก่ชนไร้ภายเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
นายเสกสรรคงเห็นแววไงจึงอยากได้ไว้เป็นพ่อพันธุ์ก่อนติดต่อซื้อกันครั้งแรกเนี่ย
ราคาห้าแสนบาทเคาะไปตอนแรกปังเอาไหมห้าแสน
เฮ้ยห้าแสนถูกไปยังไม่ตกลง คุยไปคุยมาเอ้างั้นเอาไปเลยล้านหนึ่ง โอ้
โหเท่านั้นแหละคุณเสกสรรไม่ขัดข้องตกลงซื้อเลย ขายขายขายก็ได้
จบเลยล้านหนึ่งเอาเขาบอกครับที่ผ่านมาซุ้มไก่ชนอันสารพี
เคยขายไก่ชนชื่อเจ้าประดู่ชูทงชายในราคาหกล้านหกแสนบาทมาแล้ว
นี่มีตัวที่แพงกว่านี้มาแล้วนะ ตัวนี้นี่ล้านหนึ่งถือว่าเบาครับ
เรียกได้ว่าซุ้มไก่ชนแห่งนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆซึ่งทางด้านนายเสกสรรผู้ซื้อนั้นกล่าวว่า
ลีลาการชนของเจ้าพม่าม้าวิ่งเนี่ยรู้สึกชอบเพราะมันมีไหวพลิบดี
ฉลาดเวลาลงชนกับคู่แข่งเลยอยากได้ไว้เป็นพ่อพันธุ์ที่ซุ้มไก่ของตัวเองนะครับ
ต้องบอกเลยว่าเป็นพวกถ้าเปรียบกับนักมวยแบบเป็นประเภทแบบบ็อกเซอร์
สู้แบบใช้หัว มีไหวพลิบที่ดี ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนั้นการแข่งหัวล้านชนกันแล้วคุณ
ไม่แต่เป็นไก่ที่มีไหวพลิบฉลาดไม่ได้ใช้กำลังไม่ได้ใช้แก๊กกำลังอย่างเดียวก็คือ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย วันนี้เริ่มประเดิมสนามเกมแรกติดตามกันนะครับ ถูกต้อง